ตามเรื่องราวของหนุ่มโรงงานคนหนึ่งตอนพักเที่ยงก็แอบไปกินเหล้าแล้ว

คุณผู้ชมไปดูหน่อยว่าสภาพเป็นอย่างไร
ไม่กินข้าวเออกินเหล้าแอบไปกินเหล้าแทนนะฮะรถกระบะเขาจอดนิ่งๆอยู่ในป่าข้างทางแบบนี้ครับ
บริเวณโค้งท่าไข่ถนนสิริโสธรขาเข้าบางประกงจังหวัดฉาเชิงเศร้า
ดูสภาพดีไซน์หัวโอไม่ไหวแล้วเมานะฮะคือตอนไปเจอเนี่ย
รถคันนี้นะไม่พบคนขับในรถนะกู้ภัยก็ช่วยกันหาเอ๊ะไปอยู่ตรงไหน
เด็นไปตกตรงไหนหรือเปล่าจนกระทั่งไปเจอนายอุดรเจือทองอายุสามสิบเอ็ดปี
ซึ่งเป็นคนขับกระบะคันนี้เดินงงอยู่ในป่า เออคือในรถจะไม่มีแล้วนะ
ออกไปในป่าไปเดินงงแบบเอ๊ะยังไงออกไปทางไหนเข้าทางไหนอะไรอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ ก็เลยเอาหนุ่มคนนี้ออกมา อาการก็มึนเมามากนะเอาไปสภาพไปดูสภาพหนุ่มคนนี้ตอนที่เขาไปถามกันหน่อย
แล้วทำไมข้ามเกาะกลางมาได้ ไม่รู้ ไม่แล้วทำไมข้ามเกาะกลางมา ผมน่าจะไม่เป็นไรครับ
ร้อยเวรมาแล้ว เมาแล้วขับมาทำไมอะ ฮะ มันขับได้ไม่ได้ มันผิดกฎหมายเมาแล้วขับ ขับได้
รถอะนะ เออขับได้ ตำรวจถามว่าเมาแล้วขับ
ฟ้าขาดกระเด็นแบบนี้แหละแล้วก็พุ่งตกข้างทางไปนะตำรวจก็ต้องปิดการจราจรเลยก็กวาดเศษอินอ่า
เศษอิดเศษอะไรต่างที่มันมีปูนด้วยมีเสาล้มด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ
แล้วก็ดำจนในวัดรเนี้ยไปดำนวนคดีข้อหาเมาส์และขับต่อไปนะครับอ้าออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
เดี๋ยวรถมาชนนะฮะคนนี้ตอนแรกคิดว่าเอ๊ะ
ประสบอุบัติเหตุหรือเปล่ารถชนหรือเปล่าก็ลงไปช่วย
ปรากฏว่าไม่ได้ประสบเหตุอะไรครับแต่เมาฮะ

นอนมันซะตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะเขาบอกคือเขายืนเองยังแทบไม่ไหวอะครับ
กลัวจะไม่ได้ตื่นเอานะสิมานอนตรงนี้อะ
เอาคนไปประคองก็ต้องช่วยกันประคองไปบนฟุตบาทก็นับว่ายังเคราะห์ดีคือ
เขาก็อุตส่าห์จอดขวางไว้ให้แล้วก็ช่วยกันเอาเข้าไปที่ฟุตบาทก็ไปนอนต่อแล้วกัน
นี่ครับ โอ้โห คือรถเก่งเนี่ยจอดแล้ว แต่คันกลางเนี่ยไม่ทันแน่ มันมองไม่เห็นอยู่แล้วนะครับ มองไม่เห็น
รถที่วิ่งมาตามถนนเส้นทางกาญจนบุรีที่ถึงบริเวณหน้าปั๊มอันนี้นะ
คือรถคันนี้กำลังจะแซงรถคันที่จอดอยู่รถเก่งเนี่ย
แต่ว่าแหมโผล่ไปขวามือไปเจอเนี่ย
เข็นรถกำลังข้ามถนนแบบนี้ฮะเป็นรถเข็นเนี่ยนะครับ
มองไม่เห็นหรอกครับนะฮะเพราะด้านซ้ายมันมีรถบังพอดีเนี่ย
จังหวะนี้มันอับสายตาพอดีอะ มองไม่เห็นเลยชนเข้าไปเต็มเต็ม
เด็นทั้งคนทั้งรถนะครับคนโพสต์ก็ติดแฮสแท็กว่าเป็นอุทาหรณ์ไว้แล้วกัน
ข้ามถนนดูนิดนึงนะเพื่อความปลอดภัยนะครับ
เหตุการณ์นี้ก็ทำให้คนเข็นก็บาดเจ็บไปนะครับ
ต้องระวังนะเวลาเราเห็นรถซ้ายหรือรถขวารถจอดเนี่ย
ยิ่งรถเมย์บ้านเราชอบจอดเลนสองอะค่ะ

แล้วเดินอ้อมมากว่าจะข้ามถนนนะคะ